เห็นพิชชี่เล่นฟุตบอลแบบนี้ไม่ได้มาเล่นเองค่ะ
แต่ว่ามาดูน้องๆเยาวชนของไทยนะคะ
ปลุกพลังฝันจิ้งจอกพันสยาม
มาดูกันว่าน้องๆที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนจากทั่วกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะคะ มาฝึกฟุตบอลแบบที่ Academy ที่เลสเตอร์ซิตี้ที่ประเทศอังกฤษเขาฝึกกันเขาต้องทำอะไรกันบ้างวัน
นี่เป็นเพียงแค่สนามแรกเท่านั้นนะคะเป็นสนามแรกที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี
เดี๋ยวจะมีอีกหลายสนามไปดูกันก่อนเบื้องต้นว่าสนามแรก
ตั้งแต่เช้าเขามีเรียนทฤษฎีอะไรและตอนเย็นตอนบ่ายเขามีปฏิบัติอะไรบ้าง

ที่โรงเรียนสุรสักมนตรีค่ะมีน้องเยาวชนนะคะอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี
ตัวแทนจาก ยี่สิบ โรงเรียนทั่วกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลค่ะ
รวมแล้ว สองร้อย คนที่มาร่วมกันฝึกทักษะฟุตบอลแบบมืออาชีพ
กับทีมงานของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ซึ่งในวันนี้นะคะก็มีโค้ชรุ่งใกล้รุ่งตรีจักสังผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลทีมชาติไทย
นำกิจกรรม โดยกิจกรรมนะคะแบ่งเป็นช่วงเช้าทฤษฎีและช่วงบ่ายปฏิบัติค่ะ
เริ่มจากการละลายพฤติกรรมนะคะ ก็แบ่งน้องๆออกเป็นกลุ่มกลุ่มละ สิบ คนคละโรงเรียนกันด้วยค่ะ
ให้น้องช่วยกันตั้งชื่อกลุ่ม คิดท่าทางดีใจของกลุ่ม แล้วก็เล่นเกมแฟนพันธุ์แท้เลสเตอร์ซิตี้
รวมถึงวิเคราะห์รูปแบบการเล่นฟุตบอลจาก วี ที อาร์ ที่ทีมงานนำมาค่ะ
หลังจากนั้นค่ะก็เป็นคิวของโค้ชรุ่งนะคะที่มาให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ
ตั้งแต่การดูแลตัวเองเรื่องการรับประทานอาหารแล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อ
ปิดท้ายด้วยการสาธิตทักษะการเลี้ยง การส่ง การโหม่ง และก็การยิง ก่อนที่น้องๆจะได้ลองทำจริงกันค่ะ
สำหรับในช่วงบ่ายนะคะน้องทุกคนก็ได้ฝึกทักษะพื้นฐานทั้งสี่ด้าน
ไปดูลีลาของน้องๆกันว่ามีแววขนาดไหน
ฝึกหนักกันมาทั้งวันค่ะไปฟังความรู้สึกของน้องๆนะคะว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง
ที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้
ชื่อสุภกรฉิมนนท์นะครับชื่อเล่นชื่อบอยครับ อายุ สิบห้า ปีครับ อยู่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีนะครับ
ได้ความรู้หลายอย่างนะครับเรื่องทักษะการแปรบอลมงบอล จ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
การยิงประตูครับก็ดีใจครับที่ได้ร่วมโอกาสในครั้งนี้นะครับ
ชื่อเด็กชายชัชนะมาโนสดครับ ชื่อเล่นไรเฟิลครับ อายุ อายุ

สารศาสตร์วิเทศนิมิตใหม่ครับ ได้ฝึก basic ของเลสเตอร์ที่แบบที่ทีมชาติไทยก็ฝึกเหมือนกันครับ

คือวินัยครับวินัยก็คือเขาจะฝึกแบบตรงเวลาแล้วก็แบบเหมือนตั้งใจมาก

ชื่อเล่นชื่อเติ้ลมาจากโรงเรียนศรีตบุตรครับ

ชื่อเล่นชื่อไอซ์มาจากโรงเรียนศรีตบุตรบำรุงครับ

แล้วรู้สึกดี

ฝึกซ้อมอยู่ต้องสองชั่วโมงมาอบรมตั้งแต่เช้า

สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิติพัฒน์พรพินิจสุขครับ

ทำให้เราได้ฝึกทักษะเพิ่มด้วยครับ

เราต้องเอ็นตัวหม่งให้เพิ่มเพิ่มน้ำหนักครับ
ทำให้แรงขึ้น
ส่วนความฝันและเป้าหมายของน้องทุกคน

อยากติดทีมชาติครับ เฮ้

อยากเป็นทีมชาติฝึกฝนบ่อยๆครับ
มันเพียนขยันตั้งใจหลายอย่าง

ก็ขยันซ้อมครับถึงจะทำได้
ต้องพยายามครับ
สู้ครับผมจะติดทีมชาติ Iya.

มาถามโค้ชรุ่งกันบ้างดีกว่าค่ะ

วันแรกในกรุงเทพมหานครสนามแรกด้วย

ก็น้องๆให้ความสนใจดีมากนะครับเพราะให้
ให้ความตั้งใจในการฝึกซ้อมดีนะครับผม
ครับ แล้วมีใครพอมีแววบ้างไหมคะหลังจากที่ดูดูมาทั้งวันวันนี้
ครับผมคิดว่าเกินเกินครึ่งนะครับมีทักษะที่ดี
ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลที่ รวดเร็วการรับส่งที่แม่นยำนะครับ
การหม่งที่รุนแรงแล้วก็การยิงประตูที่ มีเป้าหมายครับ
มีหลายคนที่เข้าตา
แล้วทุกสนามของคลินิกฟุตบอลเลสเตอร์

เป็นอย่างทุกที่จะฝึกเด็กเหมือนกันไหมคะ ครับผมก็
เป็นการฝึกทักษะเดียวกันเนี่ยฮะก็คือการเลี้ยงส่งหม่งยิง
มีอะไรที่อยากจะบอกเด็กให้เด็ก
ที่น้องเขากลับไปบ้านแล้วไปดูอยู่อยากจะให้น้องเพิ่มเติม

มีประสบการณ์การทำงานเกี่ยวกับทีมชาติไทยมาเยอะ

ข้อเสียอะไรที่ต้องแก้ไขบ้างคะ

วันนี้มาฝึกวันเดียวนะครับภายในสองชั่วโมงเนี่ย
ไม่สามารถที่จะทำให้น้องเก่งกลับไปได้
ก็แนะนำให้น้องเอากลับไปฝึกซ้อมที่โรงเรียนหรือที่บ้าน
เพื่อเพื่อที่ จะพัฒนาตัวเองขึ้นขึ้นไป
ก็ตั้งเป้าตัวเองไว้ว่า ไต่ระดับไปนะ
ไม่ไม่ว่าจะเป็นตัวโรงเรียนก่อนตัวตัวจังหวัดตัวเขตหรือตัวสโมสรแล้วก็
จนไปติดทีมชาตินะฮะก็ให้ให้กำลังใจน้องๆไป

ความฝันที่อยากจะเป็นนักเตะทีมชาติไทยของน้อง

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะน้องก็ต้องฝึกฝนอย่างตั้งใจและก็ต่อเนื่อง
แบบที่โค้ดรุ่งบอกด้วยค่ะ
จะจัดขึ้นในวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคมนี้
ที่โรงเรียนมองฟอร์ตวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่
จัดขึ้นเพื่อเยาวชนคนไทยทุกคนนะคะ
ให้ได้รับโอกาสการฝึกฟุตบอลเหมือนกับที่นักกีฬามืออาชีพเขาฝึกกัน
เผื่อว่าวันหนึ่งค่ะนักกีฬาของไทยนะคะจะพัฒนาฝีมือ
ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติพาทีมชาติไทยไปบอลโลก

ไปโลดแล่นอยู่ในลีกต่างประเทศแบบที่แฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนใฝ่ฝันค่ะ
และทั้งหมดนี้คือ Sport Variety ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะสำหรับนักเตะรุ่นใหม่ที่อยากจะติดทีมชาติค่ะ